อะไหนก็พูดถึงเรื่องของปลา เรื่องของอาหาร เรื่องของตลาด ค่ะ งั้นก็
ไปตลาดกันเลยอ่าเช็คราคาสินค้ากับน้องใบตองในตลอดตลาดค่ะ
ตลอดตลาดวันนี้ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้ากันแล้วนะจ๊ะไปดูในตลาดกันเลยจ้า
เช็คกันที่ราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะหมูเนื้อแดงนะคะ
คงที่อยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ
มากันที่ราคาของเห็ดหน่อยใครชอบทานเห็ดต้องเช็คกันหน่อยนะจ๊ะ
ฟาง๑๒๐บาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
หูหนูห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เห็ดเข็มทองสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตกันต่อในตลอดตลาดเนาะคุณผู้ชม